คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
คู่หวานในวงการบันเทิงบ้านเราที่ตอนนี้เนี่ย
เตรียมที่จะเข้าสู่ประตูวิวาในปลายปีนี้แล้วนะคะ
สำหรับเป๊กเปรมณัชแล้วก็นิวนพัดศร
ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาเพิ่งจะปล่อยภาพพรีเวดดิ้งออกมา
โอ้โหสร้างเสียงฮือฮาระดับบุฟเฟ่กันเลยนะคุณนะ
ทีมย้อนยุคสุดเก๋ไม่ซ้ำใคร
อารมณ์เนี่ยประหนึ่งว่าหนุ่มชาวกรุงพบรักสาวเมืองเหนือยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ

อย่างเป๊กเปรมนัดแล้วก็นิวนพัดศรเขาก็พร้อมรั่นการ์ด
แขกมาร่วมงานแต่งงานแล้ว
โดยฝ่ายว่าที่เจ้าสาวเนี่ยได้เผยภาพการ์ดแต่งงานสุดพีเรียสผ่านทางอินสตาแกรม
ซึ่งเป็นภาพ หนุ่มเป๊กยืนหล่อเนี๊ยบในชุดสูตรสีดำตามแบบฉบับหนุ่มเมืองกรุงนะคะ
ส่วนสาวนิวก็นี่เลยสวยหวานในชุดสาวพื้นเมืองทางเหนือพร้อมระบุวันวันเดือนปีพศ
ตามด้วยข้อความเป็นภาษาเหนือว่า น้องขอสัญญากับตั๋วปี้น้อยบ่ขอฮักไผ่สักเต้ากึ่งก้อยขอฮักปี้น้อยใจยาก็คนเดียวคนอื่นนับร้อยตึงบ่แลบ่เหลียวจะขอฮักเดียวใจเดียวกับเต้านี้
ซึ่งก็แปลว่าน้องขอสัญญากับพี่จะไม่ขอรักใครแม้แต่นิดเดียวขอรักพี่ดวงใจคน
คนเดียวคนอื่นนับร้อยไม่แลไม่เหลียวจะขอรักเดียวใจเดียวแค่เท่านี้

ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะของคุณคุณก็สาวชาวเหนือเหมือนกัน
ดูไว้เป็นตัวอย่างแต่ก็อีกนานเลยกว่าจะนำไปใช้นะคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้เรียกได้ว่าเป็นการจุดรอยยิ้มให้กับเหล่าฟอลลอเวอร์ได้ยิ้มไปตามกัน
ส่วนเพื่อนรักนักร้องสาวสุดซีอย่างจิ๋วปียนุษย์ก็ถึงกับอดไม่ได้
ต้องเข้ามาแซวแบบขำสัญญาและเนอร์ด้วยนะคะ
จริงแล้วมีดาราหลายคนเข้ามาแซวคอมเมนต์ใต้ภาพนะคะ
สำหรับกำหนดการงานแต่งของเป๊กกับนิวนะคะ
จะมีพิธีผูกข้อมือที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
โดยเป็นงานเล็กที่มีแต่ญาติสนิทนะคะ
และงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสจะมีขึ้นในวันที่สี่ธันวาคม
โอ้โหนี่ต้องบอกว่าขนาดร่อนการ์ดเชิญ
พรีเวดดิ้งยังอลังการขนาดนี้
ฉันเชื่อว่าพิธีฉลองมงคลสมรสที่จะเกิดขึ้นในวันที่สี่ธันวาคมนี้เนี่ย
งานจะต้องเก๋ไก่มีสไตล์แบบล้านนาเบาแน่นอนนะ
แล้วในการ์ดเชิญเขาเนี่ยเขียนเป็นกรอนแบบภาษาเหนือด้วย

คุณนิวเนี่ยก็เป็นดีว่าเหมือนกันนะ

แล้วคุณเป๊กเองก็เป็นสายฮาของวงการนี้

แต่ว่างานนี้เนี่ยควันหลงก็คือ
ความกดดันจะตกไปอยู่ที่จิ๋วปียนุษย์ว่าเมื่อไหร่เธอจะสละโสดสักทีนึง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนสนิทอย่างนิวนพัดศรตอนนี้เนี่ยก็เตรียมเข้าสู่ประตูวิวา
กดดันก็ตกไปอยู่ที่คุณจิ๋วเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีข่าวดีเมื่อไห
เรียกว่าให้เพื่อนนำไปก่อนนะคะ